อบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อ รวย
ใจมันจนตอนนี้ใจมันโซตอนนี้ไปหาที่พึ่งกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะร้องเพลงมาแบบนี้เพราะว่ากำลังจะพูดถึงเจ้าของเพลงนี้
พี่มนแคนแก่นคูณ เพลงเขาดังจริงแต่ชีวิตจริงไม่ต้องหอบใจโซเซไปขอพรที่ไหนคุณผู้ชมค่ะ
หอบใจแล้วก็หอบกายไปช่วยเหลือชาวบ้านที่จังหวัดบ้านเกิดที่เดือดร้อนอยู่ตลอดเป็นประจำอยู่แล้ว
ล่าสุดเอาเงินจากไหนมาเงินมาลัยน้ำใจหน้าเวทีนี่แหละค่ะที่เอฟซีให้มานี่
ไปสร้างบ้านให้ชาวบ้านที่ยากจนเดือดร้อนนะพี่มนต์แคนบอกว่าชอบทำบุญช่วยเหลือคนอื่น
บ้านไม่ได้โบเบ้นะคุณผู้ชมนะประตูลงรั้วอะไรสวยงาม
แล้วก็พี่มนต์แคนบอกว่าชีวิตนึงนี่นะกว่าพี่จะประสบความสำเร็จแบบนี้ลำบากมาก่อน
เข้าใจคำว่าตอนที่แบบอดมื้อกินมื้อเนี่ยมันเป็นยังไงผ่านมาแล้วนะฮะ
ซึ่งความช่วยเหลือชาวบ้านที่พี่มนต์แคนมอบให้ตลอดนี่นะชาวบ้านก็เลยรักมาก